คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของน้ำเปลี่ยนนิสัยครับ
ทำให้ผู้ชายคนหนึ่งกลายเป็นอะไรก็ไม่ทราบ
จู่ก็เดินโซซัดโซเซล้มลุกคุกคานอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เจ้าของร้านเขาเห็นเขาก็เอามือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
สักพักภรรยาเดินตามมาจะมาลากตัวสามีกลับไป
ตบป้าบให้หนึ่งทีเป็นการเรียกสติ
แต่ไม่หนำซ้ำภรรยาของคนเมาชี้หน้าด่าเจ้าของร้านที่เป็นคนถ่ายคลิปด้วย
เอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ

เป็นลูกสาวเจ้าของร้านเขาถ่ายเอาไปโพสต์เอาไว้เขาบอกว่าเหตุ
หม่อมสงขราคนขี้เมามาจากไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลยฮะ
เดินโซซัดโซเซมาถอดเสื้อถอดผ้านั่งในร้านก๋วยเตี๋ยว
พูดจาไม่รู้เรื่องอะไรก็ไม่รู้สักพักเมียเข้ามามาตามผัวพยายามห้ามปราม
แต่ชายคนเมาก็ไม่หยุดอารวาสจนกระทั่งตำรวจมาถึงทางร้านก๋วยเตี๋ยวก็พูดขึ้นมาว่า
ตำรวจจับไปเลยแต่เมียของเขาอะเมียคนที่เมาอะชี้หน้าด่าคนที่ถ่ายคลิปว่า
อย่ามาเสือก คนเมาจะอะไรกันนักหนาอย่างนี้เลยนะ

ตำรวจก็มาเจรจาต่างฝ่ายก็แยกย้ายกันไปฮะ
ส่วนคนที่เป็นคนถ่ายคลิปก็เอาคลิปไปโพสต์
เพราะว่ากลัวเดี๋ยวกลัวทางร้านจะเสียหาย
เพราะว่าภรรยาของเขาเนี่ยก็กว้างขวางในพื้นที่